มาทีไรก็ไม่ผิดหวังนะคะสำหรับพี่พายุลูกของแม่ชมพู่นั่นเองนะจ๊ะ
เพื่อความบันเทิงคุณผู้ชมของพี่ป้าน้าอานแล้วก็พวกเราด้วยนะคะ
นี่ล่าสุดเนี่ยแม่ชมเขาทำสองแฝดทำคลิปล้างมือกันช่วงนี้กาด
อย่าตกเนาะโควิดนะแต่บอกเลยว่าทันโทษค่ะคุณค่ะ
อดไม่ได้จริงเพราะว่าตาเราเนี่ยมันหลุดโฟกัสไปที่ลุคใหม่ของพี่พายุตลอดเลย
จะเป็นลูกไหนเดี๋ยวดูกันค่ะคุณผู้ชม

รีวิวการล้างมือนะให้ความร่วม
มือกับคุณแม่ดีมากแต่ต้องบอกว่าอย่าง
ที่บอกไปว่าตาหลุดโฟกัสตลอดเลยก็คือทรงผมทรงใหม่ของคุณ
พี่เขา คือ work from home มันนานไปหน่อยนะ พี่พายุลุคใหม่ก็คืออบ นั่นสิ

แล้วคือในคอมเมนต์คลิปนี้ของแม่ชม
เดี๋ยวพี่ป้านาอาก็แห่แซวกันแล้วค่ะ
บอกว่าทรงผมทรงใหม่ของพี่พายุเนี่ย

มูฟออนจากทรงผมไม่ได้เลยจริงค่ะ

แฟนคลับพากันโหวตค่ะบอกเลยว่า
มันมาจากทรงหมวกกันน็อกค่ะ

เขาบอกขนาดนี้ว่าเหมือนกันขนาดไหน

เดี๋ยวดูดูเหมือนปะล่ะ

หลายเสียงบอกว่าพายุเนี่ยลุคนี้จริงเหมือนใครรู้ไหม

ถอดแบบเป๊ะมาเลยจากคุณแม่ชมนี่

คุณชมพู่เคยรับบทบาทนี้ไว้แล้วทรงผมดูสิ

เอ็นดูนะคะแต่ว่าความยิ้มแบบน้องพายุนะคะ

คุณผู้ชมค่ะท่าทางจะ work from home ที่บ้านไปหน่อยนะจ๊ะ
เดี๋ยวคราวหน้าคลิปหน้าคลิปหน้าคือต้องมีคลิปตัดผมแล้วนะน้องพายุเนี่ยเออนะคะอะนะดูจากความน่ารักแบบนี้หยุดไม่ได้จ
ขออีกสักคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
บ้านนี้เขาน่ารักจริงพี่สายฟ้าพี่พายุจูงมือกันไปเล่นน้ำคุณผู้ชม

กำลังขุดทรายขุดโคนเล่นนั้นอยู่ดี

แม่ชมเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปอยู่ด้วยนะช่างพูดช่างคุยบอกว่า
แม่ครับยูมีเซอร์ไพรส์ด้วยเออนะคะแต่ด้วยความเด็กพูดอะน่ารักจริงนะคะ
ทางด้านพี่สายก็ขอแจมด้วยละกันเดินลงเนี่ยเอาเท้าจุ่มน้ำเล่นน้ำกันไปเลยนะคะ
และต่อด้วยคลิปที่เห็นแล้วอดยิ้มตามไม่ได้ความเอ็นดูจริงเลย
พี่พายุเนี่ยเขาไปตักน้ำในสระแล้วใช่ไหมแล้วคือคงตักเยอะเกินอะน้ำเนี่ยมันหนักค่ะเออนะคะ
ก็เลยแบบว่าเออน่ารักก็เลยเกิดเป็นภาพนี้ จกก้นด้วยคุณผู้ชมอะเดี๋ยวไปดูคลิปกันเต็มๆเลยจ้า
ได้นะแม่ อย่าปาแม่เลย เอ๊ะ ไม่ปาเดี๋ยวมันกระเด็น

เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ น้องพายุเนี่ยประมาณสามเกือบสี่ขวบนะ แต่ที่เห็นเนี่ยเหมือนห้าหกขวบนะ

อนะคะเอาเป็นเด็กสมบูรณ์แข็งแรงคุณผู้ชมค่ะน่ารักจริง
ก็เลยเป็นคลิปนี้ขึ้นมาแต่เมื่อกี้เห็นไหมบอกว่า
หินในมือเนี่ยปลาได้นะแม่แต่แม่บอกว่าอย่าปลาใส่แม่เลยนะคะ
อันนี้ก็ต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของผู้ปกครองด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
ชอบนะอายุแค่นี้รู้จักคำว่าเซอร์ไพรส์

เอ็นดูเอ็นดูลูกนะคะคุณผู้ชมช่วง